เอาอย่างนี้ค่ะรายการของเราก็จะมีของกินมาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง
ไปกินขนมโบร่ำโบราณที่ขายที่จังหวัดสตูน
แล้วก็ขายเฉพาะในช่วงเดือนรมดอนนี้เท่านั้นด้วยค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นขนมโบราณหาทานยาก
ขนมโบราณที่ว่านี่คือถั่วแกะ
เป็นขนมพื้นถิ่นโบราณอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนนะคะ

แต่ว่าแบบนึ่งจะหาทานได้ยากเพราะว่าขั้นตอนมันยุ่งยากมาก
แล้วสูตรที่ทำก็เป็นสูตรที่สืบทอดมาแต่โบราณด้วยนะคะ
ทำให้ขนมถั่วแกะนึ่งไม่ค่อยมีทานทั่วไป
คือเราเคยนำเสนอไปแล้วถั่วแกะครั้งหนึ่งแต่นั่นแบบแบบทอด
นานมากแล้วนะช่วงนั้นน่ะ แต่อันนี้เป็นแบบนึ่ง
อย่างที่บอกว่าทำเฉพาะช่วงโอกาสสำคัญเท่านั้นนะคะ
นางซาแบดะโซะหมานชาวบ้านตำบลควนโดนนี่แหละค่ะ
บอกว่าเป็นผู้สืบทอดทำขนมถั่วแกะลางะ
หรือถั่วแกะนึ่งมาจากคุณแม่และคุณยาย
เล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กๆที่บ้านเนี่ยทำขนมขายพอคุณแม่เสียชีวิตก็เลยมาทำอาชีพขายขนมต่อทำเฉพาะขนมนมสาวเท่านั้น แต่ว่าช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิม อ๋อ
ก็จะมาทำถั่วแกะนึ่งนี่แหละ
แล้วก็ใช้สูตรดั้งเดิมที่ทำมาแต่โบร่ำโบราณ
ขั้นตอนซับซ้อนยุ่งยากมากเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกัน
วิธีทำก็คือไส้ขนมจะใช้มะพร้าวที่ค่อนข้างแบบอ่อน
รวมกับน้ำตาลทรายให้มันชำน้ำตาล
จากนั้นก็โม้แป้งข้าวเหนียวดำที่แช่น้ำเอาไว้ทำเป็นแป้ง
ห่อกับไส้ แล้วก็ใช้ใบตองนี้นะคะ
รีดให้เป็นตัวคล้ายกับถั่วแปะแบนหน่อยแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ห่อห่อนำไปเรียงบนใบตองที่วางไว้ในพิมพ์สี่เหลี่ยม
ข้างละห้าชิ้นรวมละสิบชิ้นแบบนี้

จากนั้นขนมก็จะสุกลักษณะของแป้งก็จะเป็นสีม่วง
รสชาติก็จะหวานมันเค็มนิดนะคะ
ส่วนตัวขนมสีม่วงเนี่ยจะเหนียวหนึบ
คล้ายกับขนมใส่ไส้

เวลาทานตัดเป็นชิ้นก็จะทานได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ
เป็นไงหน้าตาก็แปลกดีเหมือนกันนะ
แต่รสชาติเนี่ยโอ้โหทานแล้วต้องติดอกติดใจแน่นอนนะคะ

ก็เพราะว่ามาจากลักษณะของขนม

ข้าวแกะที่เขาเรียกอะไรนะ
คล้ายกับแกะเก็บข้าวของชาวบ้านคือแกะ

แต่ละพื้นที่เรียกต่างกันชาวใต้เขาจะเรียกแกะนะคะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน่อยเพื่อความสะดวกสบาย
แต่เรื่องของสูตรยังคงโบร่ำโบราณเหมือนเดิม
มาฝากกันมีทานเฉพาะช่วงรมดอนหมดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี่แหละค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็ลองดูนะคะ